กับจะไปทำร้ายผู้หญิงสองคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจากเจ้าของคลิปนี้นะคะเขา บอกว่าทั้งสามคนนี้ครับ
คือ๔คนเลย
ริมทางปกติถนนอุดรบ้านสามพร้าวแต่ระหว่างที่เดินอยู่นี่แหละ
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใส่เสื้อขี่รถจักรยานยนต์มา
จอดฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ถือมีดเดินข้ามถนน
ไปชี้หน้าผู้หญิงทั้งสองคน
ผู้หญิงทั้งสองคนเขาก็ร้องไห้

แต่ผู้ชายคนนี้ทำท่าเหมือนจะเข้าไปทำร้าย
ผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่อายุน้อยอะค่ะ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อกล้ามสีแดงก็เข้าไปห้าม
แย่งมีดออกจากผู้ชายคนนี้
แล้วก็เรียกผู้หญิงอีกคนที่ใส่เสื้อสีชมพู
มาขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันออกไป
ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
สรุปแล้วทั้งสามคนทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คือคนที่เขาถ่ายคลิปเป็นเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นห่วงไง
กลัวว่าผู้หญิงสองคนนี้จะได้รับอันตราย
เขาก็ตัดสินใจขับรถตามไปเลยนะคะ
พบว่าผู้ชายคนนี้ยังทำร้ายผู้หญิงเสื้อสีชมพู
ตลอดทางที่รถจักรยานยนต์วิ่งอยู่บน

เจ้าของคลิปเขาบอกว่าคนในพื้นที่ยืนยันว่า

ผู้หญิงเสื้อกล้ามสีแดงคือแม่ของผู้ชายที่ถือดาบ

ใส่เสื้อสีชมพูเป็นภรรยาของผู้ชายที่ถือดาบ

ชอบเมาแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายคนในบ้าน

นี่เหมือนกับว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกตามมาทำร้ายแบบนี้

โอ้โห แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะอืม
คือตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
นายทงชัยห่อหุ้มดีอายุสามสิบเอ็ดปี
ชาวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เขาสารภาพค่ะแต่เขาบอกว่า
ไอ้ภาพที่เห็นในคลิปเนี่ยนะเป็นลักษณะที่ว่า
เขาชวนแม่ให้ไปตามภรรยา
ซึ่งภรรยาหนีไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วที่เห็นว่าเป็นมีดเป็นดาบเนี่ยนะ

แค่เอาปลอกมีดมาตีเฉย

ไม่ได้เป็นมีด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะคะ
พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ปรับไป หนึ่งพัน บาท
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ไม่ได้ไง

มันเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะไปก่อเหตุความรุนแรงกับคนอื่น